ส่วนการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสาม ก็จะเปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
โดยครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะที่การกีฬาแห่งประเทศไทยให้สิทธิ์สองจังหวัดเป็นเจ้าภาพร่วมการแข่งขัน
ซึ่งครั้งนี้ค่ะการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสาม ชุมพรระนองเกม
จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้ โดยวันนี้นะคะ
นายณัฐวุฒิเรืองเวชค่ะรอง ผู้ว่าการ การ กีฬาแห่ง ประเทศไทยก็ จะเข้ารับ พระราชทานไฟ พระฤกษ์ จังหวัด ชุมพร และจังหวัดระนองได้รับเกียรติจาก การกีฬาแห่งประเทศไทยให้เป็นเจ้าภาพ
เพื่อใช้ในพิธีการเปิดการแข่งขันที่ศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาในเวลา สิบหก นาฬิกา
สำหรับสัญลักษณ์ประจำการแข่งขันนะคะ เจ้าภาพชุมพรแล้วก็ระนองเลือกใช้รูปพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
จังหวัดชุมพรที่มีความยาวสูงที่สุดในประเทศนะคะก็คือ สองร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร ด้านล่างก็มีรูปดาวสีแดง สิบสี่ ดวง
ขันก็มีทั้งหมด สี่สิบหก ชนิดกีฬานะคะ
ซึ่งในวันนี้นะคะการแข่งขันก็จะมีเพียงมวยไทยสมัครเล่นสี่รุ่นน้ำหนักค่ะ
ก็จะแบ่งเป็นเปเปอร์เวทหญิงแบนตัมเวทหญิง
ฟลายเวทชายแล้วก็ไลท์ฟลายเวทชาย

ที่สาระอเนกประสงค์สนามกีฬาอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะ